จนถึงขณะนี้สันติภาพในอาฟกานิสถานยังคงถูกคุกคาม
ด้วยกลุ่มติดอาวุธและก็กลุ่มก่อการร้ายนะครับ
ถึงแม้ความช่วยเหลือจากนานาชาติจะหลั่งไหลเข้าไป

แต่ว่าสภาพความเป็นอยู่ในหลายพื้นที่ก็ยังไม่ดีขึ้น
ทำให้คนตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อการชักชวนของกลุ่มก่อการร้าย
แต่ว่ามีโครงการครับที่ได้เริ่มต้นเล็กๆ อย่างเช่นการทำคลองชลประทาน
อาจจะเป็นคำตอบของปัญหานี้นะครับ
โครงการนี้ได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่น
นำระบบชลประธานดั้งเดิมของญี่ปุ่นมาปรับใช้
พลิกพื้นที่ทะเลทรายกลายเป็นสีเขียว สร้างงานสร้างรายได้
ให้กับผู้ที่หนีภัยไปประเทศอื่นเริ่มกลับมา
เมื่อรู้ว่ามีน้ำในการทำการเกษตร
และนี่ก็จะเป็นอาวุธที่สำคัญในการต่อกรกับการก่อการร้ายครับ
พื้นที่เพาะปลูกนี้เคยเป็นทะเลทรายมาก่อน
แต่ด้วยคลองชลประธานความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร
ที่ผ่านน้ำจากแม่น้ำคูนาได้พลิกให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกข้าวสาลี
ระดับน้ำในคลองแตกต่างตามฤดูกาล
ซึ่งในหน้าน้ำมากก็จะเก็บน้ำไว้ในอ่างน้ำเพื่อใช้ในยามแล้ง
ในสไลด์โชว์แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ
ดรเทสสึบอกว่าสงครามไม่ได้ให้อะไรดีขึ้นเลยกับประเทศนี้
มองย้อนหลังกลับไป สามสิบ ปีมีแต่ซากที่ถูกทำลาย

การพื้นที่สีเขียวไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์
ของทะเลทรายกัมเบรีแห่งนี้
แต่ยังเปลี่ยนชีวิตของชาวอัฟกันด้วย
คนที่หนีสงครามไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างปากีสถานและอิหร่าน
เริ่มกลับมาที่นี่เมื่อรู้ว่ามีน้ำใช้
ดินโมฮัมหมัดหนึ่งในชาวบ้านที่นี่กลับมาอยู่หลายปีแล้ว
และได้สร้างรั้วเพื่อป้องกันผนังคลอง
ดินบอกว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นทะเลทราย
พอมีคลองส่งน้ำก็นำการพัฒนามาด้วย
มีต้นไม้ มีฟาร์ม และมีงานทำ
ฮิโรชิ ทาคาฮาชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำอัฟกานิสถาน
เพื่อดูผลที่ได้จากโครงการ
จากมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในสวนสาธารณะ
ท่านทูตฮิโรชิบอกว่าเพื่อพัฒนาการเกษตรในอัฟกานิสถาน
เขาเชื่อว่าจะต้องเริ่มโครงการใหม่ที่นี่
ซึ่งถ้าสำเร็จก็จะทำให้เกิดความมั่นคง

แต่ดูเหมือนว่าหนทางแห่งความสำเร็จ

หลังจากที่ถูกจับตัวไป
ดรนาคามูระที่อยู่ที่อัฟกานิสถานมานับสิบปี

ดรนาคามูระบอกว่า
เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าอาวุธหรือสิ่งอื่นใด
และมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ

ไม่ให้คนไปร่วมกับกลุ่มตาลิบัน
หรือกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆ

ช่วยให้กลุ่มตาลิบานหาสมาชิกได้ง่ายขึ้น
อัสซาดุลเลาะซาเมีย รัฐมนตรีเกษตรของอัฟกานิสถานบอกว่า
อาซาดุลเลาะ ห์บอกว่าเมื่อเราส ร้างงาน این مردم
หรือทำให้คนทำการเกษตรได้นั้น
จะช่วยป้องกันคนไม่ให้ เข้าร่วมกับ กลุ่มก่อการ ร้าย استخدام توسط نیروهای یا گروپ.
องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือไจก้า
ได้ให้ทุนในการทำโครงการไปแล้ว

รัฐบาลญี่ปุ่นช่วยสร้างระบบ

ในอีกอย่างน้อย หก จังหวัด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน